ท่านผู้ชมทางบ้านคนนี้ทานได้น้อยมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงให้ทานได้ เต็มขีดจำกัดของเขา

ก็คือเขาจะทานได้แค่เนี้ยเขาเป็นคนทานน้อยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นในปริมาณอาหารที่เขาทานน้อยๆอยู่เนี่ย
เราจะต้องเพิ่มให้มันมีพลังงานเพิ่มขึ้น

ค่ะ เพราะ ฉะนั้นจะต้องเป็นอาหารซึ่ง แล้วก็
แต่วันนี้ครับ เราจะเน้นเรื่อง ครับ

เป็นสุดยอดปรารถนาของมนุษย์ทุกคน

แบบไหนบ้างที่เหมาะสมสำหรับคุณ

ไม่ต้องจับ สิครับอันนั้นจับตรงนี้ได้ครับ เออ อ่า นี่ครับอยู่ ด้านข้าง ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday วันและเวลา
ใหม่ ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่โมง